ที่บุรีรำอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกเนี่ยนะคะเรื่องของอาสาสมัครตำรวจบ้าน
แล้วลากเข้าป่าหายไปเมื่อวานนี้ที่เราได้เล่าไปนะคะ
ไม่รู้ชะตากรรมปรากฏว่าช่วงค่ำค่ะ
ปล่อยตัวภรรยาออกมาค่ะคุณผู้ชมประมาณสักทุ่มหนึ่ง
เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ผู้ที่ก่อเหตุในนี้เนี่ยนะคะก็คือนายอำนาจจีนรำ
หรือว่าในช้างนั่นเองเป็นอาสาสมัครตำรวจบ้าน
ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ภรรยาก็คือนางเสงี่ยมสุโขอายุหกสิบปี
ถูกจับใส่กุญแจมือฉุดหนีไปเมื่อวาน
ตอนทุ่มหนึ่งปล่อยตัวออกมาค่ะปล่อยตัวนางเสงี่ยมกลับมาในสภาพอิดโรย
แล้วก็มีบาดแผลที่เข่าและขามีรอยใช้มีดจี้คอด้วยนะคะ
มีรอยที่ข้อมือข้างขวาจากการถูกล็อกกุญแจมือด้วยนะคะ
ต่อมาช่วงกลางดึกค่ะตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัวในอำนาจได้นะคะ
ที่ปากทางเข้าบ้านยางในเขตอำเภอเมืองห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณสามกิโลนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เป็นยานพานะในการก่อเหตุมีดและกุญแจมือ
ก็ควบคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักนะคะในอำนาจรับสารภาพค่ะ
บอกว่าที่ก่อเหตุจี้จับตัวภรรยาเพราะว่าตอนที่ภรรยาป่วยแล้วรักษาตัว
ไปอยู่กับอยู่บ้านน้องสาวประมาณสามเดือนเนี่ยไม่ติดต่อหาตัวเองเลย
ก็เลยระแวงกลัวว่าจะนอกใจ
พอไปหาก็ไม่ยอมพูดคุยด้วยอีกรู้สึกน้อยใจ
ก็เลยตัดสินใจบุกเข้าไปหาอยากจะเห็นหน้าพูดคุยกัน
แต่ภรรยาก็ทำเหมือนไม่อยากคุยด้วย
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเพราะอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็รักภรรยามาก

ทางคดีก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วเธอบอกว่าไม่กลับไปคืนดีด้วย
เพราะว่ามีพฤติกรรมโมโหร้าย
โดยเฉพาะช่วงที่เสพยาเสพติดเธอบอกว่ากลัวจะถูกทำร้ายอีกค่ะ
มึงเลือกเอา มึงจะเลือก ถ้ามึงอยู่มึงให้กูตัดสินใจว่ามึงอยู่กับกูมึงคือรอด ถ้ามึงไม่เอากูมึงก็ตาย
ถ้าเขาออกมาอีกล่ะเขาจะกลัวเขาไหมนี่
ก็กลัวแหละค่ะแต่ก็เขาเป็นคนถ้าเล่นยามันก็จะเป็นคนอย่างนี้แหละถ้าไม่เล่นเขาก็จะดีหน่อย
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เมื่อวานชาวบ้านก็อยู่นะคะ
ก็ตกตกตกใจตามตามกันตำรวจวันนี้เนี่ยนำตัวในอำนาจไปตรวจปัสสาวะค่ะ
แล้วก็เจอจริงพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะคะ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาเสพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า